ก่อนอื่นจะพาไปที่จังหวัดพิศนุโลกที่นั่นเขาจัดงานใหญ่จริงนะครับ
ประชาชนเดินทางมาร่วมพิธีเคลื่อนสรีระสังขารหลวงปู่แขกเกจิชื่อดังแห่งเมืองสองแควครับ

บรรดาศิษยานุสิตและคณะศรัทธาหลวงปู่แขกหรือท่านเจ้าคุณพระมงคลสุธีอายุ เก้าสิบสี่
ปีพระเกจิชื่อดังเมืองพิศนุโลกท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดสุนทรประดิษฐ์และที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกฮะ
ตอนนี้เนี่ยได้ทำการนำกลับคืนสู่วัดเพื่อให้ชาวบ้านได้มาทำบุญกราบไหว้บูชาท่านครับ
เมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมาในปีหกห้านะครับ
สรีระหลวงปู่แขกได้ถูกบรรจุลงแก้วและตั้งไว้บนสาราการประเรียนชั้นสองของทางวัด
แต่แต่มันเกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรลามแล้วก็ลุกไหม้ไปที่สรีระสังขารของหลวงปู่แขก จนสังขารของท่านเสียหายทั้งร่าง
แต่อย่างนี้ฮะเขาโครงสรีระยังอยู่ครบเนาะและเรื่องนี้มันสร้างความโศกเศร้าแก่บรรดาลูกศิษย์และชาวบ้านที่นับถือหลวงปู่แขกเป็นอย่างมาก
นี่เห็นสรีระของท่านเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็เลยปรึกษาพูดคุยกันศิษยานุศิษย์เขาก็ร่วมกันบริจาคทรัพย์จำนวนหนึ่ง
เพื่ออะไรนำร่างสริยสังขารของหลวงปู่แขกที่ถูกไฟไหม้ทำให้กลับคืนสู่สภาพเดิมครับสองสาว
ก็คือมีการซ่อมแซมทำให้เหมือนเดิมที่สุดและสมบูรณ์ที่สุด
คือนำมาจากเชียงใหม่เลยนะครับ
ก่อนที่จะอันเชิญสริยสังขารหลวงปู่แขกเนี่ย
เอาไปไว้อยู่ในรูปหุ่นขี้พึ่ง

เลยกลับมาดูแบบเป็นไง

ใช่แล้วล่ะครับนั่นแหละฮะนั่นแหละฮะแล้วตอนนี้เขาได้อันเชิญสรีระสังขารหลวงปู่แขก
ในรูปหุ่นขี้พึ่งเนี่ยมาไว้ที่วัดสุนทรดิตจังหวัดพิศนุโลก
เมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมานี่เอง
ประดิษฐ์เทศบาลตำบลเขามะพร้าวนี่นะคะ

เขาบอกว่าไปในวันที่มันตรงกับวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่แขก
เนี่ยแล้วถ้านับอายุถ้าครบตามวันเวลาตามนี้นะ เก้าสิบเก้า ปีแล้ว
เลขเป็นยังไง ก็ว่าไปนั่นคือเรื่องของข้อมูลความจริง
สาธุเก้าเก้า อ่ามาเล่าสู่กันฟังให้สาธุ
อะคณะผู้ศรัทธาและศิษยานุสิตจากทุกพื้นที่และชาวจังหวัดพิศนุโลก
เขาก็มาร่วมกันนะฮะนี่ต้อนรับด้วยการโปรยข้าวตอกดอกไม้
ก่อนที่รถคันนี้เนี่ยจะขับเคลื่อนย้ายสรีระสังขารของหลวงปู่แขก
ไปที่วัดสุนทรประดิษฐ์นั่นเอง
ผมว่านะเรื่องของประวัติคนที่เป็นศิษยานุสิตน่าจะทราบกันดี
เอางี้ละกันเอาเรื่องที่เด่นดังของหลวงปู่แขก
ก็คือเรื่องของการปลุกเสกวัตถุมงคล
และเคยมีเรื่องเล่าว่าหลวงปู่เนี่ยนะเคยปลุกเสกน้ำมนต์จน
ทำไม โอ่งแตกมาแล้ว นั่นคือความแบบว่า
ถ้าหากสร้างมาไม่ดีอันนี้คือการ
ที่ช่วงของการนำสรีระของท่านมาปฏิสถาน